ข่าวนี้ผมเชื่อว่าเป็นปัญหาสังคมอย่างหนึ่ง

ผมเองก็เคยเจอกับเรื่องของที่จอดรถในห้าง

เรากำลังขับไปตามช่องทางปกติ

แต่มีรถคันหนึ่งครับย้อนสอนมาแล้วถึงช่องนั้นก่อนเรา

คุณผู้ชมว่าเหตุการณ์แบบนี้

ให้คุณผู้ชมไปดูคลิปนี้พร้อมกันแล้วกลับมาเล่าให้ฟังกันต่อครับ

ผมย้อนสอนมาก็จริงแต่ผมมีเด็กมาคุณมีน้ำใจไหม
คือเอาจริงนะคะตามกฎกติกาตามระเบียบสังคมที่เราเป็นมนุษย์สัตว์สังคมที่อยู่ร่วมกันเนี่ย
มันก็ต้องมีกฎกติกาถูกไหมคะ
ถ้าเกิดว่าคุณย้อนสอนมาจริงแล้วคุณก็ไม่น่าจะอ้างว่ามีเด็กไหมหรืออย่างไร

ยังไงก็ผิดอยู่แล้วคุณถามไปคุณก็ผิดเพราะคุณย้อนสอนมาคนที่เขาถ่ายคลิปเขาทำถูกต้องขับรถมาอย่างถูกต้องอันนี้ก็ไม่น่าใช่ข้ออ้างนะครับ

สังคมออนไลน์กำลังแชร์คลิปเหตุการณ์จากผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งครับ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบริเวณลานจอดรถของห้างค้าปลีกใน แถวมหาชัยที่สมุทรสาครนะครับ
ในคลิปคุณผู้ชมเห็นแล้วมีการถกเถียงกันกับเรื่องที่จอดรถ

พยายามจะบอกว่ากำลังจะเข้าจอด
แต่อีกฝ่ายนึงเนี่ยคนขับรถเป็นผู้ชายมากับครอบครัว

ขับย้อนสอนมาก็เถียงกัน

และตรงนี้ไม่ใช่ถนนสายหลักคือไม่ใช่ถนนใหญ่

ไม่ต้องมาเคร่งครัดกฎอะไรนะฮะนั่นสิฮะมันก็ไม่ถูกไม่ถูกอยู่แล้วนะฮะพร้อมถาม
น้ำใจจากฝ่ายผู้หญิงที่ถ่ายคลิปอ้างว่าทำไมไม่เห็นแก่เด็กเล็กที่โดยสารมาด้วยขณะที่ฝ่ายหญิงก็เถียงกลับว่าเอ้าแล้วจะมีกฎจราจรไว้ทำไมนะจากนั้นก็ถกเถียงกันไปมาแรงขึ้นเรื่อยๆครับ
โดยฟังจากคลิปเสียงสังเกตได้ว่าฝ่ายหญิงมีมากกว่า
ในรถฟังจากเสียงหลายคนเหมือนกัน
ก็ประสานเสียงเถียงกันไปมานะครับ
คนเดียวอีกฝั่งนึงเนี่ยเหตุการณ์ในคลิปจบลง
ตรงที่ต่างฝ่ายต่างบอกว่าไม่ต้องจอดตรงนี้แล้วกัน
คือคนขับกระบะก็ไปเลยเหมือนกัน
บอกว่าอยากได้ใช่ไหมเขาก็ขับไปเลย
เอาล่ะมาดูความคิดเห็นแง่มุมต่างของชาวเน็ตกันหน่อยนะคะ
เขาก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับคลิปนี้แหละคุณทัศนัย
นอกจากความคิดเห็นของเราสองคนแล้วชาวเน็ตเขาก็เนี่ยนะคะ
ยาวเลยค่ะ มีความคิดเห็นแตกต่างกันหลากหลาย
บ้างก็บอกว่าฝ่ายชายขับย้อนสอนมาไม่ปฏิบัติตามกติกาของสังคม
ทำไมถึงจะนำเรื่องของน้ำใจมาเป็นข้ออ้าง
โดยเฉพาะมีเด็กโดยสารมาด้วยควรจะทำให้ถูกต้องเพื่อความปลอดภัย
อันนี้ชาวเน็ตเขาบอกมาแบบนี้แต่ดิฉันตั้งข้อสังเกตนิดนึง
ยิ่งคุณเป็นผู้ใหญ่เนี่ยคุณยิ่งควรจะต้องทำตามกติกา
เพื่อให้เด็กได้ดูเป็นตัวอย่างที่ถูกต้องถูกไหมคะ
อันนี้สำคัญเพราะถ้าเกิดว่าเด็กเนี่ยเขาเห็น
สมมุติเป็นพ่อลูกกันอยู่แล้วถ้าเด็กเห็นว่าพ่อทำแบบนี้ได้
แล้วโตมาเด็กก็สามารถทำแบบนี้ได้เหมือนกัน
ขณะที่บางคนก็ให้ความคิดเห็นนะคะบอกว่าฝ่ายหญิง
ไม่น่าที่จะไปต่อปากต่อคำขนาดนั้น
เพราะว่าถ้าเกิดว่าฝ่ายชายอารมณ์ร้อนเกิดอารมณ์ชั่ววูบขึ้นมาเนี่ย

สมมุตินะมีปืนในรถขึ้นมาแล้วก็บันดาลโทษะ

แล้วก็อันนี้ดิฉันดอกจันทร์ไว้ชื่นชอบมาก
มีคนตั้งข้อสังเกตบอกว่าจริงแล้วคุณสองคน
ไม่น่าที่จะทะเลาะกันเพราะว่ามันเป็นการเสียเวลา
แล้วที่สำคัญคุณจะสบายใจไหมหลังจากที่คุณทะเลาะเสร็จแล้ว
คุณต้องไปเดินห้างแล้วคุณจะเดินด้วยความสบายใจหรือเปล่า
แล้วก็บอกว่าถึงแม้ใครที่ได้จอดรถไปก็แน่นอนอาจจะไม่สบายใจแหละ
เพราะว่าเสียเวลาทั้งสองฝ่ายอันนี้ก็ฝากไว้
ผมว่าหลายคนเจอปัญหานี้นะบางทีเราขับอย่างถูกต้อง
แต่ข้างหน้าเขาอยู่ใกล้กว่าเขาย้อนสอดมา
บางทีเราก็แบบไม่อยากเสียเวลาก็ปล่อยไปอยากจอดก็จอดไป
อย่างนี้นะฮะแต่ว่าต้องทำให้ถูกกฎจราจรดีที่สุดแล้วกัน
จะได้ไม่ต้องทะเลาะกันแล้วก็ไม่ต้องมีข้ออ้างกันด้วยเนี่ยนะคะ